เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา

แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์

ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุ

งานศิลปะหัฐกรรมรวมไปถึงมรดกทางวัฒนธรรมไว้มากมาย
ที่นี่บ้านปะอาวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
บ้านปะอาวเป็นหมู่บ้านโบราณ
บรรพบุรุษบางส่วนอบพยพมาจากเมืองเวียงจันทร์
และได้นำงานศิลปะหัฐกรรมโบราณ
มาสืบสารตั้งรกรากกันบนพื้นแผ่นดินไทยตรงนี้
กับการทำงานเครื่องทองเหลืองที่สวยงาม
โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ค่ะ
ตอนนี้ใบตองอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์หัฐกรรม

บ้านปากอาวแปลว่าอะไรคะพ่อ
คำว่าป่าอาวนี่คือมีอากับอาวที่มาตั้งบ้านอยู่นี้
แล้วทีนี้คนที่เป็นอาก็ย้ายไปอยู่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง

และบ้านปะอาวเนี่ยก็โด่งดังเรื่อง
การอนุรักษ์การทำหัฐกรรมหล่อทองเหลืองแบบนี้

ทำไมที่นี่ถึงยังคงอนุรักษ์ไว้อะคะ

เขาเรียกว่าเป็น ศิลปะวัฒนธรรมของชุมชน

ก็คือเขาจะทำเป็นพวกทองเหลืองก็ได้ ค่ะไม่ต้องอยากรู้ว่าขั้นตอนการทำเนี่ยค่ะแบบโบราณดั้งเดิม
ที่อนุรักษ์ไว้เป็นยังไงรบกวนพ่อบุญมีพาไปต้องดูหน่อยนะคะ ครับครับเชิญด้านหลัง ถ้าพูดถึงเครื่องทองเหลืองคนบ้านปะ
เขาถนัดค่ะสามารถทำเครื่องทองเหลืองได้หลากหลายชนิดตั้งแต่เครื่องประดับยันของใช้เทคนิคการทำก็เป็นแบบโบราณ
ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นกลายเป็นงานศิลปะขึ้นชื่อของที่นี่เขาเลย

ต้องเอาดินมาตำผสมกับมูลวัวเสร็จแล้วก็นวดให้เข้ากัน

จอมปลวกนวดเข้ากันเสร็จแล้วเขาก็จะปั้นหุ่นต้นแบบ

มีชิ้นเดียวในโลกต่อให้ซื้อสองชิ้นก็ไม่เหมือนกัน

คือเราจะมีส่วนผสมก็คือมีชันแล้วก็ชันโลง

หลังจากละลายขี้พึ่งในกระทะและกรองแล้ว

เวลาจะใช้ก็ต้องมาอังไฟ

ใส่ลงในเครื่องรีดเส้นขี้ผึ้ง
แล้วบีบ บีบ บีบ

ที่พร้อมสำหรับการหุ้มแบบจากดินที่เราปั้น
เพื่อทำลวดลายเครื่องทองเหลืองในขั้นต่อไป

วิธีการทำก็คือพันแบบนี้

เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ

หัตถกรรมจากทองเหลืองแบบนี้
ตัวนี้อุณหภูมิได้ที่แล้ว
ข้าวหลอมน้ำทองนี่ประมาณสามชั่วโมง

ครับอุณหภูมิเขาอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่ง

นี่คือทำงานกับความร้อนเลยอุ้ย
นี่แหละที่เขาเรียกว่า วิธีกรรม สีเขียวอะ

ทีนี้เราก็ทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาที ค่ะ

เสร็จแล้วก็จะมากึงผิวอีกที
คือให้มันเงาให้มันวาวขึ้น

ถือเป็นงานหัฐกรรมที่มีขั้นตอนการทำสลับซับซ้อนมากเลยค่ะ
แค่การปั้นหุ่นขึ้นรูป

ไหนจะเรื่องของการหล่อโลหะ

ไปจนถึงการแกะแบบแกะแม่พิมพ์อีก

ทำให้ใบตองได้เห็นคุณค่าของเครื่องทองเหลืองมากขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ
หลังจากที่ผ่านมาหลายขั้นตอนก็ได้ออกมาแบบนี้ค่ะ
นี่คือกระดิ่งที่ทำมาจากทองเหลืองกับสำริด
คุณผู้ชมดูด้วยตาแล้วแยกออกไหมคะ
ว่าทองเหลืองกับสำริดแตกต่างกันยังไง

ที่เรียกว่าสนิมสำริด
ซึ่งเป็นธรรมชาติของเครื่องสำริดที่จะเกิดสนิมสีเขียวขึ้น
จนกลายเป็นสีสันเฉพาะตัว
ถึงแม้จะดูไม่แวววาวเท่าเครื่องทองเหลือง
แต่ขอบอกว่าเสียงใสกังวานมากเลยค่ะ

ลองเลยอันนี้ทองเหลือง

แต่ตัวนี้จะเป็นทองสำริดนี่เสียงเขาจะกัง

ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะคุณผู้ชมว่าเนี่ย
คือภูมิปัญญาของชาวบ้านที่สืบทอดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจากรุ่นสู่รุ่นเลยค่ะ
มันเป็นงานฝีมือที่มีความละเอียดปรานีตแล้วก็สวยงามมาก
ยังคงมีการสืบสารอนุรักษ์เอาไว้แบบนี้

วันนี้ขอบคุณพ่อบุญมีมากเลยนะคะ

นอกจากจะโดดเด่นเรื่องของเครื่องทองเหลืองแล้ว
อีกหนึ่งงานศิลปะหัฐกรรมที่โดดเด่นไม่แพ้กันเลย
นั่นก็คือเรื่องของผ้าทอค่ะ

ไม่ต้องอยากรู้มากเลยว่าที่นี่เนี่ยมีการทอผ้าแบบไหนบ้าง
ก็คือย้อมสีธรรมชาติด้วย

เอามาจากหนองน้ำเลยเหรอคะ เอามาจากหนองน้ำมีโคนด้วยมีก้านด้วยมีดอกด้วยเอามาต้มรวมกัน
ส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของเราคือ

ที่ทำได้ก็โชว์อยู่ก็มีเข
มีต้นกระโดนแล้วก็มี
ลางและมีสาบเสือ อันนี้คือสีเปลือกมะ

สีแดง ข้าง ข้างน้ำหนึ่ง

น้ำปูนใสน้ำปูนใสมาช่วยมาช่วย

ธรรมชาติล้วนจากภูมิปัญญาของ
ชาวบ้านเลยนะคะสวยงามแล้วก็

ด้วยความเชี่ยวชาญในการทำผ้าไหมของ

ครั้งหนึ่งเมื่อมีการระดมความคิดกัน

ลายที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดขึ้นมา

จนกลายเป็นผ้าไหมประจำจังหวัดของ
อุบลราชธานีที่เรียกว่า

อันนี้คือผ้ากาบบัว
ลายแบบดั้งเดิมแล้วก็สีดั้งเดิมเลยนะคะ

เป็นการรวมเทคนิคการทอผ้าไหมหลายอย่างเข้าด้วยกันตั้งแต่การย้อมสีมัดหมี่
การทอยกดอก และการผสมผสานลวดลายโบราณลงไป
กลายเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนบ้านป่าอาวเขาค่ะ
นอกจากงานศิลปะหัฐกรรมของคนที่นี่ ทั้งเครื่องทองเหลืองและผ้ากาบบัวแล้ว
อีกหนึ่งหลักฐานความเก่าแก่ของบ้านปะเอาแห่งนี้ได้ถูกรวบรวมไว้ที่นี่ค่ะ
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านปะอาวที่วัดบูรพาปะอาวเหนือ
ซึ่งเก็บรวบรวมโบราณวัตถุที่มีอายุหลายร้อยหลายพันปี
ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ขุดค้นพบในชุมชนแห่งนี้
มารวบรวมไว้ให้ลูกหลานได้ภูมิใจ
วันนี้ใบตองได้มีโอกาสมาสำรวจชุมชน
ที่มีความร่ำรวยทางวัฒนธรรมมาก
นั่นก็คือที่บ้านปะอาวแห่งนี้นั่นเองค่ะ
จะมีสักกี่หมู่บ้านคะที่มีมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นที่โดดเด่นแบบนี้
ในเรื่องของงานเครื่องทองเหลืองผ้าลายกับบัวสวย

และสิ่งหนึ่งที่ใบตองสัมผัสได้มากกว่าความสวยงาม
นั่นก็คือความภาคภูมิใจของคนในชุมชนค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน

โอ้โหกับงานศิลปะจากมือของคนบ้านป่าอาวแล้ว
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ใบตองจะพาไปเที่ยวกันค่ะ
จัดมาถึงสามวัดสองตลาด

จะมีวัดไหนตลาดอะไร
และน่าไปเที่ยวชมชิมยังไง

โอ้โหไทยแลนด์